อะไรขาวกลมเด้งเนี่ย
ไปดูกันว่าเมนูนี้คืออะไร

คนเมืองคือคนล้านนาคนเหนือแต่ไปอยู่ที่ประจวบ
ใช่แล้วร้านนี้ชื่อร้านว่าลูกชิ้นคนเมืองนะคะ

เขาบอกว่าลูกชิ้นร้านนี้นะเด็ดสุดเลยเพราะว่าเป็นลูกชิ้นหมูพริกสด
เนื้อนี่แน่นเลยนะทำจากเนื้อหมูล้วน
มีผสมแป้งเลยเนื้อหมูนี่จะนุ่มเด้งอร่อย
ที่สำคัญสดใหม่ทุกวันปลอดภัยและปราศจากสารบอแรก
ที่มันเด้งนี่ไม่ได้ใส่สารบอแรกนะคะ
เขามีกรรมวิธีในการทำการตี
ลูกค้าที่มาซื้อก็ติดอกติดใจในรสชาติกันทุกรายเลย
ที่สำคัญถ้าเกิดว่าทานคู่กับน้ำจิ้มแบบรสชาติเปรี้ยวหวานสุดเด็ดของทางร้านแล้วนะคุณนะ
จี๊จาดอร่อยถึงใจแน่นอนสอบถามถึงสูตรเด็ดเคล็ดลับกันหน่อยนะคะ
เจ้าของชื่อว่านายเดชาแต๊ต่ำหรือว่าน้องฮอน บอกว่ากว่าจะได้ลูกชิ้นที่อร่อยแบบนี้นะ
ไม่ได้ง่ายเลยนะคะมีการลองผิดลองถูกอยู่นานมาก
คิดสูตรกันมาเป็นเดือนเดือนสำหรับส่วนประกอบนะคะ
ก็มีแค่หมูเนื้อแดงไม่ติดมันผสมเกลือแล้วก็พริกไทยแค่นี้
ปั่นให้มันละเอียดแล้วก็ผสมน้ำเย็นลงไป
เหตุผลที่มันเด้งที่มันนุ่มเพราะนี่แหละค่ะ
เขาผสมน้ำเย็นลงไปในการปั่นการตีลูกชิ้น
มันจะทำให้เนื้อลูกชิ้นเนี่ยเนียนนุ่มแล้วก็หมูเนี่ยมันเด้ง

เพราะว่าเขาใช้หมูเนื้อแดงที่มันไม่ติดมันคุณภาพดีมากจริง
เด้งมากพอตีเสร็จแล้วก็จะนำไปแช่น้ำแข็งคืนนึง
เพื่อให้หมูอยู่ตัวพอแช่น้ำแข็งเสร็จใช่ไหม
เอามาปั้นเป็นลูกชิ้นปั้นเป็นลูกใช้เครื่องปั้นแบบเมื่อสักครู่นี้
ลูกมันจะได้มีขนาดเท่ากันครับนะคะเพื่อให้ลูกค้าเนี่ย
ขั้นตอนในการปั้นด้วยก็จะโชว์กันแบบสดแบบนี้เลย
อันนี้เป็นวิธีที่ดีนะน้องใบตองนะคือเห็นวิธีการปั้นทำให้ดูกันสด
มันเรียกมันเรียกความอยากกิน ถูกต้องแล้วนะคะ
ก็จะให้เห็นขั้นตอนกรรมวิธีเลยค่ะใส่ลงในโถอัด
แล้วก็เครื่องปั่นแล้วก็ปั้นออกมาเป็นลูกกลม
แล้วก็น้ำลูกชิ้นที่ได้ต้มลงกับน้ำซุปให้สุกพอดี
หน้าตาน่าทานแบบนี้ทางร้านนะเขาบอกเลยรับประกันเลยว่า
อร่อยถูกอกถูกใจทุกเพศทุกวัยแน่นอน
และที่สำคัญราคาก็ไม่ได้แพงด้วยถ้วยหนึ่งอะยี่สิบบาท
คุณชนะมีแปดลูกอะหรือว่าบางคนบอกว่าถ้วยเดียวเนี่ยไม่พอ
อยากจะซื้อกลับบ้านเป็นถุงเขาก็ขายเหมือนกันถุงละหนึ่งร้อยสามสิบบาท
หรือว่าเป็นกิโลเลยจะซื้อไปขายต่อจะซื้อไปทำลูกชิ้นปิ้งทานที่บ้าน
อะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะขายกิโลกรัมละสองร้อยห้าสิบบาท
ใครสนใจอยากจะไปลองลิ้มชิมรสลูกชิ้นเนื้อเด้งอร่อยอร่อยหมูล้วนแบบนี้
ไปกันได้ที่ตลาดนัดชุมชนถนนคนเดินเลียบชายทะเลอาวประจวบ
หรือว่าให้ลองเข้าไปกดที่เฟซบุ๊คของเขาติดตามกันดูได้

ให้เข้าไปติดตามในเฟซบุ๊คอย่างเดียวนะคะ
ว่าเขาจะมีวิธีขั้นตอนการสั่งยังไงบ้าง
ให้เข้าไปติดตามกันดูในเฟซบุ๊ค

อะไรฮะอ้ายตึงหล่อป้ออ้ายบอกมา

อร่อยเด็ดจริงเป็นหมูล้วนคุณบอกแล้วว่าไม่ได้ผสมแป้งไม่ได้ใส่สารบอแรกอะไรเลย
มันแบบขั้นตอนวิธีการทำเนี่ยสำคัญมากนะสำหรับลูกชิ้นที่จะทำให้มันทั้งสะอาดทั้งสดแล้วก็ได้คุณภาพ
เขาบอกว่ามันเด้งด้วยใช่ไหมเด้งดึง
เนื้อ ลูกชิ้น เนี่ยด้วยความ ที่มันเป็นหมูล้วนคุณ แล้ว ก็เวลาตีเวลาปั่นเนี่ยเขาใส่น้ำเย็น เข้าไปให้เนื้อเนี่ยมันเนียนมันเหนียว แล้ว ก็นำไปแช่น้ำแข็งเพื่อ ให้มันเด้งอะมัน สดมันเด้งค่ะ อ๋อ ครับ อืมอืม อืม
อีกทีนึง เป็นกระบวนการทำคือหลายคนเนี่ยอาจจะอยากกินเนื้อหมู
คนเขาบอกว่านี่ไม่ใช่ลูกชิ้นหมูนะลูกชิ้นแป้ง
นี่คือของจริงเลยของจริงไม่ผสมแป้งเลย

เอาหมูแบบคุณภาพอะ งั้นเดี๋ยวขอสั่งมาสักหน่อยสักสองสามร้อยลูก

ลูกชิ้นค่ะคุณ มันเด้งดี
มันไม่ได้เด้งขนาดนั้นมันเด้งกำลังดีเหนียวนุ่ม